ดูภาพความประทับใจที่แฟนฟุตบอลไทยหลายคนนั้นอยากจะเห็นนะครับ
กับการออกไปค้าแข้งนอกประเทศของนักเตะไทยนะครับ
คนล่าสุดก็คือธีรสินแดงดากับอาเมเรียในลาลิกาสเปนนะครับ
วันนี้ชนะทิพย์สงกระสินเดินทางไปเปิดตัวกับ

ดูวินาทีที่เจนั้นแนะนำตัวกับบรรดาสื่อมวลชน
แล้วก็แฟนฟุตบอลที่ญี่ปุ่นนะครับ

อย่างน้อยนี่เดินไปไหนก็มีข้าวทานนะครับ
เจเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงมากนะครับ
ในประเทศไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้จักเจตั้งแต่อายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดตอนที่ไปทดสอบ ฝีเท้าก่อน หน้านี้ 皆さん、あの雪の中 お集まりいた
วันนี้ฝันของเจเป็นจริงแล้วนะครับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้
ก็เดินทางไปกับครอบครัวด้วยครับ แล้วก็มีการพูดถึง
นะครับก็พูดถึงกันหน่อยเขาบอกกันว่ามีการกล่าวทักทายนะครับ
กับแฟนที่เราได้เห็นกันเนี่ยซึ่ง ชิโรอิ โคอิบุตะนะครับ
โคยบิโตะขออภัยนะครับเป็นช็อกโกแลตซึ่งเป็นโรงงานที่ทำช็อกโกแลตชื่อดังของซัปโปโร
โดยเมซี่เจนะครับเซ็นสัญญายืมตัวหนึ่งปีครึ่งจากเมืองทองยูเต็ด
แล้วก็รับเสื้อหมายเลขสิบแปดแทนที่ของทาคาฮิโร มาซึคาวะ
กองหลังวัย สามสิบเจ็ด ปีที่สวมเสื้อเบอร์นี้นะครับ โดยโยชิคาสึโนโนโมรินะครับ
ประธานสโมสรของซัปโปโรก็มั่นใจว่าคิดไม่ผิดที่ดึงทางชนะทิพย์มาร่วมทีม
ส่วนเจ้าตัวนะครับก็บอกว่าเหมือนชะตาลิขิตเนื่องจากว่าสโมสรมีตัวย่อว่า ซี เอส นะครับ
ซึ่งชื่อย่อของเขาก็ตรงกันและจะทำให้ดีที่สุดกับความท้าทายในครั้งนี้
คุณเมพิชนาศสาขากรแฟนสาวก็เดินทางไปด้วยนะครับในการเปิดตัวครั้งนี้ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกดีใจที่ที่เหมือนแบบพวกเขาให้เกียรติเราขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
ทั้งที่แบบผมก็คือแบบก็แค่ดังในไทยทุกอย่างมันอยู่ช่วงจังหวะและโอกาส
และช่วงนี้มันเป็นช่วงโอกาสของผมและเป็นจังหวะที่ดีจริงที่แบบทำให้ผมได้มา ทำความฝันของผม

ชนะทิพย์ไปลีกสูงสุดนะครับส่วนหนึ่งคนจากการยืนยันของโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลนะครับ
อุปนายกฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่า
เรื่องของการเล่นฟุตบอลการปรับตัวนอกสนามแล้วก็การใช้ชีวิตในต่างแดน
โค้ชเฮงก็บอกนะครับว่าคาโงชิมะนั้นชอบทักษะของสิทธิโชคที่ไม่ต่างจากนักเตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ทั้งที่เจ้าตัวนั้นอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีนะครับประตูที่เขายิงนะครับใน ยู สิบเก้า
ก็จะเดินทางไปร่วมทีมญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ขอให้โชคดีทั้งสองคนแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ